ว่าจะพักว่าจะพักก็ไม่ได้พัก

พอดีที่ว่าจะพักก็คือกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ว่าตำรวจอาจจะพักคดีไว้ก่อน
นอกเหนือถ้าจากถ้าจะเจอหลักฐานอะไรเพิ่มเติม
นักข่าวอย่างเราก็บอกเออเดี๋ยวลองพักการนำเสนอก่อนไหม
เผื่อถ้าจะตัดสินออกมาเป็นอย่างไร
หรือว่ามีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมาเดี๋ยวเราค่อยเสนอ

เมื่อวานนายอาชียะออกมาพูดถึงผลชนะสูตร
วันนี้เช้ากลับกลายเป็นว่ามีข่าวใหญ่
เรื่องของการไปพบเจอเสื้อสีส้ม
ซุกไว้ใต้หินในพื้นที่บ้านกอก
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่เสื้อสีส้มขาวเฉย
ยังมีเศษผ้าสีขาวคล้ายเสื้อใช้คำนี้
ตกอยู่ห่างกันสักประมาณสี่เมตร
เนี่ยคุณผู้ชมก็เลยคิดว่าเอ๊ะนี่มันคือหลักฐานใหม่หรือเปล่า
แล้วจะสาวไปถึงตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
กรณีน้องชมพู่ได้หรือเปล่าครับ

คือถ้าคุณผู้ชมติดตามประเด็นของน้องชมพู่มาโดยตลอด

ทีมสอบสวนพิสูจน์หลักฐานไปพบศพของน้องชมพู่
และวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปรากฏว่ามีพยานเป็นคุณป้าท่านหนึ่ง
อาศัยอยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่ไปหนึ่งร้อยเมตร
พยานรายนี้คุณป้าท่านนี้เล่าให้กับผู้สื่อข่าวรวมถึงตำรวจฟัง
บอกว่ามีเด็กเจ็ดขวบ ให้ข้อมูลว่ามีผู้ชายสวมเสื้อสีส้ม
บุกมาอุ้มน้องชมพู่เห็นชัดเจนว่าใส่เสื้อสีส้มพาเข้าไร่มัน
แต่ก็งงว่าทำไมชมพู่ถึงไม่ร้องผู้ชายคนนั้นมีรูปร่างสูงใหญ่
สวมเสื้อแขนยาวหมวกดำเหมือนหมวกตัดอ้อยปิดบังใบหน้าและผิวดำ
จำได้ไหมครับทำให้ตอนนั้นนะหลังสิบแปดพฤษภาคม
การตามหาเสื้อสีส้มและเสื้อสีส้มที่คนในหมู่บ้านมี

แล้วก็ หาไม่เจอว่า ว่าเสื้อสีส้มที่พยานคนนี้เล่าให้ฟังเนี่ย

แต่กรณีเรื่องเสื้อสีส้มเนี่ยก็คือไปถึงพ่อน้องชมพู่ไง

ตกเป็นผู้ต้องสงสัยพ่อก็มีการออกมาปฏิเสธ
ไปดูรูปคนในหมู่บ้านว่าอ้าวคนในหมู่บ้านใส่เสื้อเอามายืนหลังคุณแม่
คือมันกลายมาเป็นประเด็นเกี่ยวกับกรณีเรื่องเสื้อสีส้มอะค่ะคุณ
แล้วก็เสื้อสีส้มแบบนี้มีทั้งเกือบทั้งหมู่บ้านเลย

ค่ะแต่ทีนี้ความคืบหน้าคือต้องบอกก่อนว่า
คือจากรายงานข่าวคือเขาบอกว่าเสื้อสีส้มนี้
มีชาวบ้านเขาไปเจอเมื่อวาน แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่ ใช่ครับ
แต่ที่มันมาเป็นข่าววันนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไหมคะ
โดยจุดที่เจอเสื้อสีส้มเนี่ยนะมันอยู่ใต้กอไผ่
ติดกับร่องน้ำห้วยบุ่งอยู่ใกล้กับสวนยางบ้านกกอก

ตอนที่ตำรวจสพกกตูมไปตรวจสอบ
เสื้อสีส้มเนี่ยนะคือมันอยู่ในลักษณะเหมือนกับ
ซ่อนอยู่ใต้ขอนไม้ใกล้กับกอไผ่
แล้วถัดไปจากตรงนั้นอีกประมาณนักสี่เมตร
ไปเจอใช้คำว่าเศษผ้าคล้ายเสื้อสีขาว

ผ้าสีขาวชิ้นนั้นคือตกอยู่ใกล้กัน
ทีนี้พอรู้เรื่องปั๊บเนี่ย
พ่อแม่น้องชมพู่มาดูเลยนะมาดูในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วแม่น้องก็ยังบอกด้วยบอกว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ย

เสื้อแจกอะคุณเสื้อฟรีที่แจกมากับรถไถอะค่ะ
แม่บอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร
คือสภาพมันเก่าจนปลวกขึ้น

แต่แม่ก็ไม่รู้นะว่ามันมาจากไหน
บริเวณนี้มันอยู่ใกล้กับจุดร่องน้ำ
คือถ้าเกิดว่าเป็นฤดูฝนเนี่ยน้ำมันจะต้องไหลผ่านไง
แต่ช่วงที่น้องชมพู่หายเดือนพฤษภาคมน้ำมันแห้ง
นี่แม่ก็ไม่รู้เลยว่าเสื้อมาจากไหน
นักข่าวก็ถามแม่แม่แม่ว่านี่คือหลักฐานสำคัญไหม
แม่บอกมันเป็นหลักฐานที่น่าสนใจ

ค่ะเดี๋ยวฟังคุณแม่ค่ะ
แม่แปลกใจไหมพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของใครอะไรยังไง
แล้วเสื้อมาซุกไว้ตรงนี้ฮะ
แม่ก็แปลกใจตรงที่ว่าทำไมต้องซุกไว้ อืมอืม
นี่เป็นพื้นที่สวนของแม่เลยไหมหรือของใคร?
เป็นของชาวบ้านค่ะ อืม แม่จะไม่บอกว่าของใคร อืม อืม
ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ

ก่อนหน้านี้เคยมีใครมาหาหลักฐานหรืออะไรตรงนี้ไหมคะ?
แม่ อืมไม่รู้เหมือนกันนะ
เท่าที่ดูคุณแม่ดูแล้วถ้าเอามาสุกอย่างนี้
ก็น่าจะน่าจะมีอะไรบางอย่างแน่ใช่ไหม
คือคุณแม่บอกว่าถ้าเอามาซุกแบบนี้มันน่าจะมีอะไรบางอย่าง
ถ้าคนจะเอาเสื้อมาทิ้งก็น่าจะทิ้งปกติ

และอย่างที่นักข่าวก็ถามแม่แม่
จุดนี้มันเป็นพื้นที่ของใคร
อยู่ใกล้บ้านใครใกล้สวนยางของใคร
แม่บอกเนี่ยมันก็เป็นของชาวบ้านแต่แม่ไม่ขอบอกว่าใครนะ
และทีนี้นักข่าวก็ถามแม่
เสื้อแบบนี้มันน่าจะเป็นเสื้อแจกใช่ไหม

นักข่าวก็ถามคุณแม่แล้วของแม่เองล่ะ
ของพ่ออนามัยล่ะเสื้อยังมีอยู่ที่บ้านอยู่ไหม
มีนี่เลยแม่เอามาให้ดูด้วยค่ะ

คือเสื้อส้มที่แม่มีอยู่ที่บ้าน
เสื้อของคุณแม่ยังอยู่ในสภาพที่พอใช้ได้
เสื้อได้รับแจกจากคูโบต้าเจริญชัย
เขาแจกมาตอนแม่ไปจ่ายค่างวด
หรือไปเปลี่ยนน้ำมันกับรถไถอะไรต่างนานาเนี่ย
ใช่ที่แม่เอามาให้ดูเพราะอะไรคุณ
คือเพื่อเป็นการยืนยันไงว่า
เสื้อบ้านแม่แม่ทำสวนทำนาอย่างนี้

เพราะถ้าเกิดเสื้อแม่หายเดี๋ยวคนก็จะบอกว่า
อ้าวแล้วนี่คือเสื้อของพ่อของแม่หรือเปล่าอีก
ครับแต่ทีนี้ก็ต้องไปถามกันต่อว่า
มีกันกี่ตัว ชาวบ้านแต่ละคนมีกันกี่ตัว ค่ะ
คุณแม่น้องชมพู่มีกี่ตัว
เมื่อกี้นี้คุณบอกว่าแม่น้องชมพู่ไม่บอกใช่ไหมว่าไปเจอเสื้อตรงนี้
คือเสื้อนี้มันเจอในพื้นที่สาธารณะอยู่ใกล้กับลำห้วย
ใกล้สวนยางของชาวบ้านแต่แม่น้องชมพู่ไม่บอกใช่ไหมว่าเป็นของใคร
ถ้าแม่น้องชมพู่บอกเดี๋ยวมันก็ไปผิดใจกันในหมู่บ้านอีก

แม่ชมพู่เขาเลย ออมปากออมถนอมไว้

ค่ะทีนี้เราก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้านกกอกค่ะ
ผู้ใหญ่นิ่มนาเงินผู้ใหญ่เนี่ยบอกนะ
เล่าหน่อยผู้ใหญ่คะเสื้อนี้คือมันเป็นยังไง

ชาวบ้านเขามาเก็บหน่อไม้
แล้วเขาบอกว่าเขามาเจอเสื้อเสื้อส้มนี้
หลังจากนั้นเนี่ยก็มาแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ทีนี้ก็ต้องมีการประสานตำรวจให้มาตรวจสอบ
ชาวบ้านมาเก็บหน่อไม้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะ
เจอเสื้อส้มนี้แล้วล่ะแต่ไม่ได้บอกผู้ใหญ่ตอนเย็น
มาบอกผู้ใหญ่ตอนเช้าวันนี้สักเจ็ดโมงเช้า
แล้วจุดตรงนี้ก็ถามนะเอ๊ะผู้ใหญ่
เคยมีคนเข้ามาหาหลักฐานตรงนี้ไหมผู้ใหญ่สายหัว

หลักฐานมาก่อนคุณผู้ชมฟังผู้ใหญ่ค่ะ
เจอเมื่อวานเหรอฮะ เขาบอกว่าอะไรเขามาหาอะไร แถวนี้เหรอฮะอืมแล้วว่าก็หลับ เมื่อวาน หาหน่อไม้
ทราบตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมฮะ ยังครับเขาเพิ่งโทรแจ้งเมื่อเช้านี้ อืม นางยอมใช่ไหมครับเขามาหา
หาอะไรฮะ หน่อไม้ ตอนนั้นที่เจอเขาเขาแจ้งไหมครับผู้ใหญ่ว่าเวลาประมาณกี่โมง ไม่ได้แจ้งเลยใช่ไหมครับ ปกติเขาใส่กันเยอะไหมครับ หรือว่าเฉพาะบ้านที่มีรถไถ หาหน่อไม้ หน่อไม้ ไม่ไม่แจ้ง
นะครับก็จะถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญเหมือนกันนะ
ผู้ใหญ่ก็บอกตรงที่เจอเป็นพื้นที่สาธารณะลำห้วยเล็ก

ซึ่งจริงผู้ใหญ่ก็บอกชื่อมาแหละแต่ว่ามันอาจจะมีผล
จริงชื่อเหล่านี้นะตำรวจเขาคงเก็บข้อมูลไว้แล้วล่ะ
ว่าใกล้บ้านใครใกล้พื้นที่ของใคร
แต่ทีนี้ต้องไปดูไงจำนวนที่บอกว่า
เสื้อนี้มันแถมมาบ้านที่มีรถไถน่าจะมี
หลังจากนี้คงต้องไปไล่เรียงว่ารถไถกี่คันแล้วได้เสื้อกี่ตัว
ทีมข่าวของเราก็พูดถึงเรื่องเส้นทางนิดหนึ่งนะ
บอกว่าถ้าเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟถ้าเดินตัดป่าเข้าไป
มาเจอจุดที่พบเสื้อ มันต้องข้ามถนนของหมู่บ้านมาก่อน
แต่ถ้าคนร้ายต้องการเดินตัดมาจนถึงจุดที่ไปพบเสื้อ
โดยไม่ผ่านถนนก็สามารถทำได้
ลอดใต้สะพานลอยถนนของหมู่บ้าน
แล้วก็เดินตัดขึ้นอะไรได้เลยเนี่ยนะฮะกลายเป็นจุดที่สำคัญอีกแล้ว
มีคนสงสัยว่าจุดนี้มันก็อยู่ภายในชุมชน
แต่ทำไมไม่เคยมีใครมาปูพรมค้นหา
และเพิ่งจะมาเจอซากของเสื้อส้มเนี่ย เมื่อเช้า
ก่อนหน้านั้นทำไมไม่มีใครพบใครเห็น

นอกจากหลักฐานใหม่ที่เจอเสื้อส้มกับเศษของผ้าสีขาวแล้วเนี่ยนะ
คือเราก็ต้องดูเพราะว่านายศิระเจนจาคะ
ประธานคณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน

คือเมื่อวานเดินทางไปถึงตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็น
คือไปลงที่นครพนมแล้วก็มาต่อที่มุกดาหาร
ทีนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะหกโมงเช้าก็ลงพื้นที่เลย
ที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อที่จะไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปตรวจสอบการใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่ถูกต้องในการสืบสวนสอบสวน
ทีนี้นายศิราก็บอกนะคะว่าวัตถุประสงค์ที่มาวันนี้
มารอบนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งหมดเลยอะ
ตำรวจด้วยชาวบ้านด้วยครอบครัวน้องชมพู่ด้วย
ทีนี้มันมีประเด็นประเด็นของการเผยแพร่ภาพศพของน้องชมพู่

เรื่องนี้คุณศิราบอกว่าไม่อยากเห็นเป็นเรื่องของการโหนกระแส
เอาเรื่องของน้องชมพู่มาหาผลประโยชน์
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะคือทางทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยก็แจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้ว
ส่วนทางกมททางคณะกรรมาธิการเนี่ยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
สำคัญที่สุดคือ น้องชมพู่ต้องได้รับ ความเป็นธรรม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จับคนร้ายให้ได้หากหากมีนะครับ
แล้วก็พิสูจน์ความจริงว่าให้น้องชมพู่
และให้ความเป็นธรรมกับน้องชมพู่เรื่องการที่สื่อมวลชนบางฉบับ
บาง เอาน้องชมพู่ไป หาผลประโยชน์นะครับ
ก็มาวันนี้เราเรามาดูว่าสิ่งที่กระทบปัญหากับการทำคดีของของน้องชมพู่

ขัดแย้งมีการหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับ
แล้วก็ดู ก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายครับ

หนึ่งเรื่องของการสอบปากคำการเก็บดีเอนเอ

ประชาชนถูกละเมิดสิทธิหรือเปล่านะครับ

ก็ต้องตั้งคณะกรรมการในการพิสูจน์หาความจริง

ใช่ค่ะโดยหลังจากที่นายศิราขึ้นไปจุดที่เจอศพแล้ว
ช่วงบ่ายจะไปคุยกับชาวบ้าน
เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้าน
ว่าการทำงานของตำรวจรวมถึงการนำเสนอข่าวของสื่อ
มันละเมิดสิทธิ์ของชาวบ้านหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะอย่างที่เราเล่าไป
เกี่ยวกับเรื่องของการไลฟ์สดของนายอัจฉริยะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่ออกมาวันก่อนมาไลฟ์ สี่สิบ นาที แล้วก็วิเคราะห์ถึงผลชนสูตรของแพทย์นิติเวชแล้วก็มีภาพบาดแผลบนร่างกาย
คือบอกว่าน้องน่าจะถูกทรมานอย่างแสนสาหัสจนช็อกแล้วก็เสียชีวิต
ใช่ค่ะแล้วก็มีการเอาภาพบางส่วนของศพมาอธิบายประกอบ
แต่อันนี้ต้องบอกนะคือเราไม่สามารถที่จะนำเสนอภาพนั้นให้คุณผู้ชมได้
แต่เรื่องบาดแผลเนี่ยคือเขาบอกว่าบาดแผลที่พบบนร่างกายของน้อง
เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตไม่นาน ซึ่งเกิดจากการถูกลงโทษ ครับ
คือมันเป็นรอยเหมือนกับโดนก้านมะยมตีค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นที่เมื่อวานคุณอาชียะเขาเอามาไลฟ์เสร็จ
แล้วก็ เอาภาพ ศพของน้องชมพู่มาเปิดเผยไงมันเลยกลายเป็นประเด็นนี้นะฮะ
อืม ทีนี้ก็นั่นแหละนายอัจฉริยะก็ระบุด้วยนะคะ ครับ
ว่าถูกตีด้วยก้านมะยมไม่ได้หิวข้าวหิวน้ำ
เป็นลมแล้วก็เสียชีวิต อะคุณผู้ชมคะ
เรื่องนี้เนี่ยก็เลยทำให้เมื่อวานนี้
ทางด้านทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนาย ตั้มเนี่ย ไปแจ้งความ ไปแจ้งความ ครับอือฮึ
ไปที่สถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร
เพื่อที่จะเอาผิดกับนายอัจฉริยะเรื่องนี้นะคะคือฐานดูหมินเหยียดหยามศพเนาะ
เรื่องของภาพศพเนี่ยนะครับโดยที่ให้เหตุผลบอกว่าการไลฟ์ของนายอาชียะเนี่ย
มีการนำรูปศพของน้องชมพู่นะฮะและเป็นภาพที่เปลือยนะครับ
เอามาโพสต์เป็นการสร้างกระแสในโซเชียลซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ซึ่งภาพนี้ก็เป็นหลักฐานจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจและเป็นภาพหลักฐานเหล่านี้
มันเป็นหลักฐานทางนิติเวศซึ่งทางหมอและตำรวจได้เก็บไว้นานแล้ว
แต่หมอและตำรวจเขาไม่เอามาเปิดเผยเพราะไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ไม่ได้ช่วยให้จับผู้ต้องหาได้แต่ทำไมคุณอาชียะเอามาเปิดเผย
ก็เรื่องที่นายอาชียะวิเคราะห์ว่าน้องอาจจะช็อกตายเพราะถูกตีด้วยก้านมะยมนั้น
ผู้สื่อข่าวนำเรื่องนี้ก็ไปถามกับพ่อแม่ของน้องชมพู่
พ่อแม่ก็บอกว่าไม่ขอออกความเห็นเรื่องนี้นะครับที่นายอาชียะออกมาวิเคราะห์ว่าลูกสาวถูกตีจนตาย
เพราะเหตุผลหลักเนื่องจากผลชนะสูตรทั้งสามโรงพยาบาลระบุว่า
น้องไม่ได้เสียชีวิตจากการทำร้ายร่างกายจึงขอให้เชื่อผลจากแพทย์และจากตำรวจมากกว่า
ส่วนเรื่องก้านมะยมเนี่ยนะครับแม่ชมพู่ก็บอกว่า ยิ่งคิดยิ่งมองมันไม่น่าจะใช่
และไม่คิดว่าคนร้ายคนไหนจะลงมือฆ่าน้องด้วยการใช้แค่ก้านมะยมตีจนเสียชีวิต
เพราะหากใช้ก้านมะยมตีน้องชมพู่ก็ต้องร้องไห้
ชาวบ้านก็คงได้ยินเสียงร้องอย่างแน่นอนนะครับ
กรณีของลุงพลบ้างลุงพลก็ถูกสื่อสอบถาม
หลังจากที่นายอาชียะออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ก้านมะยมตีน้อง
น้องทุกข์ทรมานแล้วก็เอาศพน้องไปอำพรางอยู่บนภูเหล็กไฟ
ลุงพลบอกว่าคงระบุไม่ได้ขนาดนั้นว่าน้องชมพู่ถูกอะไรตี
ว่าทั้งหมดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เก็บไว้ทั้งหมดแล้ว
แม้ที่บ้านลุงพลจะมีต้นมะยมแต่ลุงพลก็ไม่เคยถูกก้านมะยมตี
ก็เลยไม่รู้ว่ารอยถูกตีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็ถามอีกชาวบ้านบ้านกกอกปลูกต้นมะยมกันเยอะไหม

ลุงพลก็บอกโอ๊ยเขาปลูกกันเยอะเหมือนเป็นไม้นิยมเลย
ก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับหลายบ้านเขาปลูกกัน
นี่ไงคือเขามีความเชื่อคุณว่าถ้าเกิดปลูกต้นมะยมอยู่หน้าบ้าน
แล้วคนจะมานิยมชมชอบแบบนี้
ทีมข่าวก็ถามลุงพลบ้านแม่น้องชมพู่มีต้นมะยมไหม
ลุงพลไม่ตอบ เออนะฮะ
ซึ่งตอนที่พบศพลุงพลก็บอกว่าไม่ได้สังเกตอะไรมาก
เห็นแค่ที่เท้ามีอาการคล้ายห้อเลือดมีรอยที่หน้าแข้งหลังแขน
ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่ไม่ได้สังเกตว่ามีรอยถูกตีหรือไม่นะครับ
เรื่องต้นมะยมทีมข่าวของเราก็เดินสำรวจชุมชนนะฮะ
สำรวจพื้นที่บ้านกกอกก็มีหลายบ้านแหละนะครับที่ปลูก
ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะปลูกมะยมหน้าบ้านเนี่ยก็แน่นอนแหละ
คนไทยก็เชื่อว่ามันจะมีสิ่งดีเข้ามาเป็นที่นิยมชมชอบ

คุณติตีทีมข่าวของเราด้วยกันเองนะฮะ
ลองเอาก้านมะยมฟาดดู
นะครับมันก็เป็นรอยแนวเห็นชัดเจนแหละ
แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูเท่านั้นเอง
และอาจจะมีหลายท่านที่มีความรู้ด้านนี้ได้วิเคราะห์

ศพน้องชมพู่มีรอยและรอยลักษณะนี้คือรอยก้านมะยมตี

แต่ว่าการที่ใช้ก้านมะยมตีจนชมพู่ช็อกถึงตาย
แล้วก็ถูกอุ้มไปอำพรางศพบนเขาที่คุณอาชญะบอก
มันกลายประเด็นกลายเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยว่ามันเป็นไปได้เหรออะไรอย่างนี้
เอาจริงนะพอถามลุงพลแล้วนักข่าวก็ถามป้าแตนด้วย
แตนเขาก็ให้สัมภาษณ์แหละบอกโอ๊ยหลานคือรัก
ใครก็รักไม่ได้แบบไปตีอะไรแบบนั้นหรอก
อันนี้คือสิ่งที่ป้าแตนให้ข้อมูลนะคะ
เรื่องของเสื้อสีส้มที่ไปพบเจอวันนี้แหละ
มันจะเป็นประเด็นที่ทำให้พิสูจน์หลักฐานต้องทำงานต่อเนื่องอีกนะครับ

คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ